ให้ดูจังหวะที่ตำรวจรวบตัวนายกค่ะ

นายกเทศที่สมุทรปราการ

ทำอะไรผิดอะลองดูก่อนค่ะ
ของคุณนะครับ ตอนนี้คุณตกเป็นผู้ต้องหาสิทธิ
ของผู้ถูกจับนะครับหนึ่ง จะให้การหรือให้การไม่ ก็ได้

ตอนเข้าไปล้อมเนี่ยนะทำอะไรไม่ถูกเลย

แล้วตำรวจสอบสวนกลางเข้าไปจับกลุ่มนี่คือ

นายกเปิ้ลหรือว่านายนัทธพงศ์
นายกเทศมนตรีเมืองบางแก้วอายุห้าสิบสามปีค่ะ

ของกลางเนี่ยเป็นเงินสด หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
นี่ไปรวบได้ที่ศูนย์การค้าที่บางพลีสมุทรปราการ
อยู่ห่างจากสำนักงานเทศบาลเมืองบางแก้วสักสามโลได้
ถามว่าทำไมทำไมนายกเทศถึงโดนจับ

จากผู้ประกอบการในพื้นที่ที่อำเภอบางแก้วไง
บอกว่าผู้บริหารของเทศบาลเมืองบางแก้วเนี่ยนะ
มีพฤติกรรมเรียกรับเงินสินบนจากผู้ประกอบการ
ร้อยละยี่สิบห้าของวงเงินตามสัญญา
แลกกับหนังสือคู่สัญญาที่ลงนามอนุมัติ
ทีนี้ก็ต้องรวบรวมหลักฐานแหละคุณผู้ชม
วางแผนจับกลุ่มตอนที่กำลังจะส่งมอบเงิน
เขานัดหมายเลยนะให้ผู้เสียหายเอาเงินสดมาก่อน
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็มีถ่ายเอกสารมีการสำเนาเอาไว้ใช่ไหม
ถึงเวลานัดหมายปั๊บตำรวจซุ่มซุ่มซุ่มอยู่
แล้วพอส่งมอบตังค์ปั๊บเนี่ย

ออกมาจากศูนย์การค้ามาพร้อมกับถุงสีดำ

ตอนที่นายกเปิ้ลกำลังรีบวิ่งไปที่รถ
แล้วก็โยนถุงในมือทิ้งไว้ข้างรถค่ะ
ทีนี้พอจับกลุ่มตัวได้ตำรวจก็ไปค้นขยายผลต่อ
ค้นที่สำนักงาน
ค้นในศูนย์การค้าค้นในบ้านพักของตัวนายกเปิ้ล
แล้วก็ค้นที่บ้านเมียสองหลัง
รวมถึงห้องทำงานในเทศบาลเมืองบางแก้ว
ตอนที่คุมตัวนายกเทศไปขึ้นรถนะ
นักข่าวพยายามสอบถามลองดูจังหวะนี้ค่ะ
นี่ค่ะก็เขาตอบว่าไม่ทราบนะ
เพราะว่าเราถามว่านักข่าวถามว่าเงินจำนวนนั้นคืออะไร

ไม่ทราบเอ๊ะแล้วอยู่ในมือแล้วถือมาไม่รู้เหรอหรือยังไง
หลังจากนั้นค่ะกองบังคับการป้องกันและปรับราม
การทุจริตและประพฤติมิชอบก็แถลงผลการจับกลุ่มนะคะ

นายกเปิ้ลหรือว่านายนัทพงศ์บอกว่ารับเงินมาจากหลายบริษัท
มีการ สนธิกำลังกัน แต่พอถึงขั้นตอนการแจ้ง ข้อกล่าว หาเนี่ย
กลับปฏิเสธข้อกล่าวหาในเรื่องของการเรียกรับเงิน
เบื้องต้นก็โดนไป สอง มาตราก็คือ หนึ่งสี่เก้า กับ หนึ่งห้า
เป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์กับปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะคะ
แล้วเดี๋ยวต้องดูว่าจะต้องโดนข้อหา
เรื่องของการพกพาอาวุธปืนด้วยหรือเปล่านะคะ